เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเตือนกันอยู่บ่อยนะคะ
เด็กอายุสิบเอ็ดคนนึงอายุเจ็ดขวบอีกสองคนรวมแล้วสามคน
แล้วปรากฏว่ามันระเบิดใส่มือนิ้วขาดห้านิ้วเลยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านวังเดือหมู่สี่ตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ
เด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดเรียนอยู่ป๕
เพื่อนรุ่นน้องอายุเจ็ดขวบอีกสองคนไปซื้อประทัดปิงปองที่ตลาดในอำเภอวังสะพุง
แล้วด้วยความซุกสนของเด็กเขาก็แกะประทัด เอาดินประสิวออกไปใส่ถุงพลาสติกเหมือนกับซองยาเอาไว้อะค่ะ
แล้วก็ทุบประทัดจนละเอียดจังหวะนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นก็คือจังหวะที่ทุบอยู่มันระเบิดเลย อื
เด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ยนะ มือซ้ายเนี่ยนะคะนิ้วห้านิ้วกระเด็นไปอยู่บนต้นไม้อะ
คิดดูว่ามันแรงขนาดนั้นเด็กก็ร้องเสียงดังลั่นส่วนเด็กเจ็ดขวบอีกสองคนก็โดนสะเก็ดระเบิดด้วย
โดนเข้าที่หัวกับโดนเข้าที่มือ พ่อของเด็กสิบเอ็ดขวบได้ยินเสียงระเบิดได้ยินเสียงลูกชายร้องขอความช่วยเหลือ
ก็รีบวิ่งเข้าไปดูพอเห็นมือซ้ายของลูกโอ้โห พ่อเข่าสุดเลยคือมือซ้ายของลูกเนี่ยเละเลยนะคะ ครับ
ส่วนเด็กอีกสองคนก็บาดเจ็บก็เลยรีบเรียกชาวบ้านให้มาช่วยส่งโรงพยาบาลวังสะพุง
แต่น้องอายุสิบเอ็ดเนี่ยอาการสาหัสก็ต้องส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลเลย
ล่าสุดคุณผู้ชมคะน่าเศร้านะคุณหมอต้องตัดมือซ้ายของน้องทิ้งเลยนะคะ
โอ้โห เพราะว่าแรงระเบิดเนี่ยมันแรงถึงขั้นที่มือขาดเละจนเห็นกระดูก
เด็กอีกสองคนเจ็ดขวบเนี่ยเจ็บไม่เยอะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลวังสะพุง คุณพ่อพงศิลป์สิงขาภา
คุณพ่อของน้องสิบเอ็ดขวบที่อาการหนักต้องตัดมือทิ้งเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ลูกชายปลอดภัยแล้วแต่ยังมีไข้
ก็สามารถพูดคุยได้บ้างลูกชายก็เล่าให้พ่อฟังว่า
ไปซื้อประทัดปิงปองที่ตลาดมาสิบลูกอืม
คือที่มาแกะออกเนี่ยเพราะอยากจะดัดแปลง
ให้ระเบิดแล้วมันเสียงดังขึ้นอืม
เสียงดังกว่าเดิมแต่ปรากฏว่า ระเบิดเหมือนกับระเบิดปิงปองมันด้านอะ
ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีด้วยความเด็กอะนะ
อยากรู้อยากเห็นก็แกะออกเอาดินประสิวออกมาใส่ถุงยาแล้วเอาค้อนทุ
อืมทีนี้ระเบิดเลยไงเพื่อนอีกสองคนก็คอยช่วยเนี่ย

มันอยู่บ้านผู้เดียวกับหมู่ ครับ แล้วมันไปซื้อหยังบ่เนี่ย ก็ซีเมนต์ซื้อกับพวกเลย
ตัวครับ เขาบ่ซื้อ เขาบ่ได้ซื้อเลย พอได้ยินบ่ายสองก็เลยอั่น
เจ้าโทรไปบอกว่า ลูกกัน ระเบิดใส่มือขาด
พ่อก็เลยบอกว่าฝากหน่อยเถอะร้านค้าที่ขายประทัดแบบเนี้ย
โดยเฉพาะช่วงออกพรรษาที่จะถึงเนี้ย ระวังหน่อย
เวลาเด็กไปขอซื้อขายให้เด็กทำไมอย่าขายให้เด็ก
เพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายจริงจริงนะคะแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบหน่อยร้านที่ขายโดยผิดกฎหมายอะค่ะ
แล้วก็อยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ด้วย ออกพรรษาเดี๋ยวก็ลอยกระทงก็มาอีก
ใช่ คือนอกจากเตือน เออนอกจากเตือนเด็กเตือนผู้ปกครอง มีลักษณะแบบเนี้ย
ต้องเตือนร้านด้วยเด็กแค่สิบเอ็ดขวบเจ็ดขวบไปขอซื้ออย่างเงี้ย
สิบลูกนะไม่ใช่น้อยน้อย คือกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ว่าร้านที่จะขายเนี่ย
จะต้องมีตัวระเบิดเนี่ยมันจะได้มากน้อยขนาดไหน

ขายให้เด็กแล้วก็เนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ